มามาให้กำลังใจกันต่อนะคะกับพี่เมฆวินัยค่ะ
นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายคนก็เกาะติดข่าวนะคะ

เพราะตอนนี้ข่าวมันออกมาหลากหลายมากนะคะ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปทางแพทย์จุฬาบอกว่า

บางคนบอกเยี่ยมไม่ได้อะไรยังไงดีพี่แจ๊

ก็เลยโฟนอินไปถามพี่หนุ่มคงกระพันธ์

ก็มีคนเมาส์บอกว่ามันโรคเวรกรรมจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม

ท็อปเนี่ยเขาวิ่งกับพี่เมฆอยู่ก็ให้กำลังใจด้วย

จากพี่หนุ่มคมพันธ์เพื่อนซีพี่เมฆวินัยนะคะ

หลายคนเนี่ยพอเห็นพี่เมฆปุ๊บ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

กำลังมากนะคะแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรก็ตาม
ถ้าเกิดเราทำจนมันมากเกินไปเนี่ย
มันเกินสายกลางไปมันส่งผลไปอีกด้านหนึ่ง
เราก็ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้
คนสงสัยว่าพี่แจ๊กกะลีนตอนแรกเหมือนพี่เมฆจะหาย

บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอย้อนไทม์ไลน์ค่ะ
เรื่องการป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆทั้งหมดค่ะ

พี่เมฆป่วยวันที่ สิบห้า มิถุนายน

แต่ว่าเป็นวันแรกที่พี่เมฆไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองซึ่งพบหนึ่งในสี่แสนคนนะคะ

แล้วก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจุฬามาสิบเอ็ดวันค่ะ

ค่ะหลังจากนั้นค่ะวันที่สิบแปดค่ะพี่เมฆก็ออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ยามาทานที่บ้านอาการเหมือนจะดีขึ้น

ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ
พี่เมฆกลับไปเล่นละครแสงสีเสียงค่ะที่ต่างจังหวัด
แล้วปรากฏว่าอาการซุดค่ะยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ

แล้วก็ต้องรอดูผลว่าจะเป็นยังไงกันต่อ